ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะมีผู้ชายสองคนนะคะ
ขับรถกระบะเข้าไปเติมน้ำมันบอกเด็กปั๊มว่าเติมสองร้อย
หลังจากนั้นเติมเสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวรอเพื่อนนะ
เพื่อนไปกดเงินที่เอทีเอ็มเดี๋ยวขึ้นมาพอเพื่อนกลับขึ้นรถมาเท่านั้นแหละ
ขับออกไปเลยค่ะสรุปเงินไม่ให้นะคะใน

บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดค่ะนี่คือช่วงที่เขาขับออกไปแล้วค่ะ
เด็กปั๊มก็ยืนเก้อเลยค่ะไม่รู้จะทวงเงินกับใครนะคะ
เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย

เงินสองร้อยบาทเพราะตอนนี้เขาต้องควักเงินเขาเนี่ยแทนไปให้นะ

แล้วเราก็ไปถามข้อมูลนี้จากนายประวิทย์สิทธิจันทร์
เป็นพนักงานปั๊มที่เจอเหตุการณ์นี้นะคะ
อยู่ที่ธัญบุรีปฐุมธานีค่ะ
เขาเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนสื่อมวลชน

เขาบอกวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมาผู้ชายสองคนค่ะ
อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี

บอกว่าหนึ่งในสองคนสวมเสื้อแขนยาวคอกลมสีน้ำเงิน
กางเกงยีนสีดำสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
รถกระบะเอาบอกรายละเอียดหน่อย
เผื่อเป็นญาติของคุณผู้ชมหรือคุณผู้ชมรู้จัก

เลขทะเบียน สามหกสามสาม กรุงเทพมหานครนะคะ

เขาบอกว่าช่วงเติมน้ำมันก็สอบถามลูกค้าว่าเติมอะไร
ตัวเองก็บริการน้ำมันจนปกตินี่แหละค่ะ
แล้วก็เอากุญแจรถยนต์กำลังจะเอาไปคืนคนขับ
คนขับก็บอกว่าค่าน้ำมันเดี๋ยวก่อนนะ
เดินขึ้นมาที่รถแล้วหลังจากนั้นก็ขับออกไปเลย

หลังเกิดเหตุนะคะตัวเองเนี่ย
ก็เลยเอาเงินส่วนตัวไปให้กับแคทเชียร์
เพื่อไม่ให้เงินหายไปจากระบบ

ก็เลยคืนเงินให้เขาแล้วก็พาไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกวิวัฒน์อัศววิบูรณ์ผู้กำกับการสพธัญบุรีบอกว่า

แต่ก็ทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อน
และการกระทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
จะต้องตรวจสอบทะเบียนรถว่าใครเป็นผู้ครอบครอง
เพื่อตามไปตามหาตัวให้เจอผู้ชายสองคนนี้ที่มาก่อเหตุนะคะ
แล้วก็จะลงโทษตามกฎหมายต่อไป
เงินสองร้อยบาทบางทีก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก
เดียวแต่ว่าเด็กปั๊มเนี่ยเขาเดือดร้อน
บาทของเขานี่แทบจะเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำของเขาเลย

เอาล่ะก็หวังว่าจะได้จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ